คุณชนะก่อนบอกว่าถ้าคุณชนะจะไปขอสาวเนี่ย
สินสอดเนี่ยจะเอาอะไรไปขอเขา

เคยไปขอแล้วสุดท้ายเขาก็ไล่กลับมานี่แหละครับ

สินสอดแบบเขาเรียกว่าสินสอดแบบใหม่ล่าสุดเลย จูงควายไปขอสาวค่ะ ไปไปดูกัน
เป็นไงล่ะการขอสาวแบบใหม่นี่คือสินสอดแบบใหม่ล่าสุดเลยนะ

ไม่ธรรมดานะคะกับการนำน้องควายมาเป็นสินสอดค่ะ
เจ้าบ่าวของงานนี้นะคะก็คือนายวีรพันธ์สุขาวลินะคะ
เป็นนายอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าบ่าวเป็นนายอำเภอ ส่วนเจ้าสาวคือแพทย์หญิงนะคะ เกษราพรแสงโชติผอโรงพยาบาลถ้ำพรรณรา

ไม่ธรรมดาทั้งคู่เลยนะคะขบวนแห่ขันหมากนี้นะ
สร้างความฮือฮาแก่ผู้ที่มาพบเห็นเป็นอย่างมากนะคะ
เมื่อว่าเจ้าบ่าวเนี่ยนำควายไทยคู่ผัวเมียก็คือเจ้าคมดาบ

ดาบตัวสีดำอายุห้าปีหกเดือน
กับเจ้าเงินหนุน ตัวสีเผือกหรือว่าสีด่อนนะคะ อืม
อายุ ห้า ปี สี่ เดือนมาเป็นสินสอด
พร้อมกับเงินสดอีกห้าล้านบาท
ทองคำอีกสิบบาทนะคะโดยควายทั้งสองตัวเนี่ยเชื่องมาก
เรียกว่าน่าจะเป็นควายประชาสัมพันธ์นะคะ

ถ้าดูราคาของเจ้าควายสองตัวเนี่ยตัวหนึ่งเท่าไหร่

เฮ้ยออนยังไงนะ
ตัวหนึ่งประมาณสักห้าหรือเปล่า อ๋อห้าล้าน
ห้าล้าน สองตัว แต่มาสองตัวสิบล้าน สิบล้านนะคะ เขา นี่ไงพี่ฝน
เขามีอาการที่แบบว่าสงบเสงี่ยมมาก
ไม่ดื้อไม่สนไม่ตื่นคนนะคะ
เจ้าบ่าวบอกว่าสาเหตุที่นำควายมาเป็นสินสอดเนี่ย
เนื่องจากว่าตัวเองเป็นในอำเภอ

ก็คือมีอาชีพทำฟาร์มวัวควายแล้วก็ฟาร์มหมู

ก็ถึงวันสำคัญของชีวิตก็อยากให้เจ้าสาวนี้ได้รับรู้ว่า
เนี่ยจะเป็นอีกอาชีพของเรานะ

ซึ่งควายไทยคู่นี้ก็มีคนมาขอซื้อเยอะเลย
แต่ว่าไม่ขายแต่ว่านี่สวยมากเลยนะ
เขาอยากจะให้ควายมาเป็นสินสอด
แล้วก็แสดงออกถึงสัญลักษณ์ของความเป็นเกษตรกรไทยของท่านด้วย
แหมพี่ฝน เห็นแบบนี้แล้วผมแอบนึกคิดคิดอย่า น่ารัก
หาว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้หาผมทะลึ่งเลยนะค่ะนี่เขาแต่งกันที่ไหน

ดีนะไม่ไปแต่งอีสานพี่ฝน ทำไมอะ
ควายถ้าเรียกเป็นแบบภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไร
อย่าให้พูดเลย

เอ้าแม่เจ้าบ่าวพ่อเจ้าบ่าวบอกเอ้ยลูกลูกลูกลูกสาว
เจ้าบ่าวมาแล้วเอามาแล้วเหรอคะ
เอาดูสิเอาเอาเอาอะไรมาด้วยนะ เอาควายมาด้วย มันออกเสียงไม่
ได้ผ่านสื่อ เออเออ แมน อะ แต่ว่ามันไม่ใช่คำหยาบคายเลย นะ มันไม่ใช่คำหยาบคายนะคุณผู้ชม มันเป็น สำเนียง เอาควาย เอาควายมานำ เใช่ไหมผมถึงบอกถ้าภาคกลางเราออกเสียงควายเนี่ยโอเค ถ้าไปแต่งที่อีสานแล้วผมบอก เลยว่าวุ่น ไม่หยาบ ไม่หยาบเพียงแต่พอเราได้ยินแล้ว อุ้ยเรา เราแบบคิกคิกคิกคิกคิกคิก เออ เอาควายมาด้วยเหร อ เออ ออ เออแต่ก็ น่ารักดีนะคะ แต่ถ้าใครจะมาสู่ขอฝนให้เอาหมามา อุ้ย
มีอยู่แค่สิบสองตัวเองค่ะ พูดมาได้แค่สิบสองตัว ยังก็เปิดฟาร์ม